เดี๋ยวจะพาไปทานกันครับคุณผู้ชมครับนี่

หรือที่ชาวใต้เขารู้จักกันดีในชื่อหัวครก
จริงแล้วอีกที่หนึ่งเขาเรียกว่ากาหยู

นอกจากจะนำมาคั่วเผาหรือว่าอบแล้วนะครับ

นี่แหละหัวครกก็คือเม็ดมะม่วงหินมะพานมาแปรรูปสร้างรายได้
เป็นขนมหัวครกเคลือบน้ำตาล
ปัจจุบันหาทานได้ค่อนข้างยากแล้วนะ ครับ หัว ฟรอกนะ
น้องนุษย์เล่าว่าสมัยเด็กยายแล้วก็คุณแม่เนี่ยทำให้ทานบ่อย
อีกทั้งที่บ้านยังทำขายแล้วก็เลิกทำไปนานแล้วนะ
พอเลิกขายเนี่ยตนเองแหม่มันอยากจะได้อะไรที่มันบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของท้องถิ่นของตัวเอง
แล้วก็เป็นของโบราณที่จะต้องนำมาประยุกต์ให้กับคนรุ่นใหม่ได้รู้จัก
ก็เลยเกิดไอเดียครับ นำขนมหัวครกที่เคยทานตอนเด็กๆเนี่ยมาขายสร้างรายได้ครับ
วิธีการทำ ว่ากันไปเลยนะสำหรับสูตรขนมหัวครกเคลือบน้ำตาลก็จะใช้ที่เป็นสูตรของที่บ้านนี่แหละ ยังไง
ก็คือใช้น้ำตาลมะพร้าวแล้วก็ มีน้ำตาลอ้อย รวมไปถึงนี่ด้วยแบะแซค่ะ อืม
แบะแซ คืออะไร คือสารให้ความหวานไง อ่าให้มันเหนียวๆหน่อยนะครับ ให้มันเหนียวเหนียวไง ค่ะ
แล้วก็เกลือลงไปนิดน้อยเพิ่มความเค็มนิดนึง
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหวานเกินไป ใช่แล้วครับอ้าวแล้วนอกจากนี้ก็นำมาควบรวมกันแล้วก็มาเคี่ยวให้มันเดือดแบบนี้แล้วก็สักพักมันก็จะหนืดๆหน่อยให้มันหนืดมัน ข้นจากนั้นครับก็นำเมล็ดหัวครกหรือ ว่ามะม่วงหิมพานต์เนี่ยผ่าซีกแล้วใส่ลงไป อ้าว พอใส่ลงไปแล้วนะครับก็เอาใบหัวครกเขียวๆเห็นไหม ใอ่ากลมกล่อม ค่ะอืมอืม ค่ะ อืม ค่ะ บเขียวๆนั่นน่ะ
หิมพานต์เลยนะ ใช่ไหม อ่า ค่ะ ใช่แล้วครับ มา ล้างให้สะอาดก่อนนะ แล้วก็มาตัดให้สวยงาม
แล้วก็เอาไอ้ขนมหัวครกที่เราคั่วเคี่ยวกัน เสร็จแล้วเนี่ย มีกำแพงด้วย
หยอดลงไปหยอดลงไปในใบนั่นแหละ
ที่มันเคลือบน้ำตาลมันแข็งตัวอยู่ตัว
เห็นแบบนี้นะโอ้โหรสชาติมันหอมมัน
หวานเล็กน้อยไม่ได้หวานเยอะจนเกินไปครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ที่สำคัญเขาไม่ใส่สารกันบูด
ฉันเคยทานนะ มันอร่อยมากเลยมันเหมือนขนมแบบทานเพลินมากเลย เป็นไง
เพราะมันจะมันหวานแล้วมันมีกลิ่นหอมด้วย
ขายชิ้นละเท่าไหร่รู้ไหม สิบบาท สิบบาท เท่า ไหร่คะ ฮะ แบบนี้อะ เท่าไหร่คะ อุ้ย
ซื้อแบบเป็นเยอะได้เลยสบายเลยอะ สบายเลยเหมาเลยเหมาเลย
แบบนี้นะครับชิ้นละสิบบาทเท่านั้นเองหรือว่าจะเป็นจำหน่ายแบบเป็นขวดโหลก็มีเลยนะครับ
แบบว่าใหญ่ๆเลยนะก็ ในราคาแค่ขวดละ สองร้อยถึงห้าร้อย บาทนะครับ ค่ะ อืม
บอกเลยว่าตอนนี้กระแสตอบรับดีมากเลยนะครับแล้วตอนนี้ต้องทำเพิ่มเลยนะ
ที่บอกว่าทำเพิ่มเนี่ยก็คือเพิ่มรสชาติอย่างอื่นเข้าไปด้วย อ๋อเหรอเดี๋ยวนี้มีเพิ่มรสชาติแล้ว
อะไรบ้าง มีคาราเมล คาราเมล คาราเมลนะครับ รสคาราเมล หวาน หวานหอมหอม น้ำตาล น้ำตาล
แล้วก็มีเคลือบช็อกโกแลต ว้าว เด็กๆน่าจะ ชอบเด็กๆน่าจะชอบใช่ไหมใช่
แล้วแบบอบแห้งก็มี อะเลือกกันได้เลยนะครับชอบแบบไหน อ๋อ
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่นำเอกลักษณ์ท้องถิ่นนะครับมาประยุกต์แล้วก็ต่อยอด
เพื่อสร้างรายได้ให้กับตนเอง ค่ะโอ้ดิฉันเคยทานจริงอร่อย
ดีมากๆเลยนะคะ ไม่เคยเห็นเลยเหมือนกันแบบนี้นะคะ น่าทานจริงๆนะคะ
คุณผู้ชม คือทางแบบภาคใต้เนี่ยเขามีทำกันเยอะแหละค่ะแล้ว ก็แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็ต่อยอดทำรสชาติที่มันแปลกใหม่ ค่ะ
เพื่อเอาใจเด็กมากยิ่งขึ้นจริงแล้วมะม่วงหิมพานนี่มันก็มีประโยชน์นะ
ก็เป็นพืชตระกุลถั่วชนิดหนึ่งแล้วใบก็มีประโยชน์เพราะว่าจริงยอดอ่อนก็เอามาทานได้
ถ้าเกิดทำแพ็กเกจจิ้งดีๆเนี่ยส่งขายทั่วประเทศทั่วโลกไปเลยแบบนี้ก็ดี มากๆเลยนะคะ ค่ะ